เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับสสเต้คุณมงคลกิจเนี่ย
ที่ไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดแบบโอ้โหไปหลายวันทุกวันเลยอะ
ใช่ที่เราเล่าว่าเอ๊ะทำไมภาพจากกล้องวงจรปิดที่สสเต้ได้มา

บอกว่ามันเหมือนมีเรือสปีดโบ๊ทลำนึงเนี่ย
ขับตามประกบเรือสปีดโบ๊ทของคุณปอที่คุณแตงโมไปด้วย

ท่านผู้ชมครับวันนี้เจ้าของเรือเขาออกมาแล้วนะฮะ

เจ้าของเรือลำนั้นนี่ครับคุณธรรมศักดิ์เติมจิตอารี
เจ้าของเรือสปีดโบสต์ของเขาเนี่ย
จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะเป็นลำสีเทา
ลำที่ว่าคุณเต้มงคลกิจเมื่อวานนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดอะ อ่า
เดี๋ยวถ้ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเอามาให้ดูด้วยนะฮะ
เพราะว่าคุณเต้มงคลกิจเมื่อวานนี้มีภาพอยู่นะครับ
บอกว่าเอ๊ะเรือลำนี้เนี่ยมันขับประกบคู่มาด้วยกัน
แล้วก็จะไปด้วยกันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบภาพอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่ามันต้องสงสัยอะไรยังไงหรือไม่ นี่ฮะคุณมงคลกิจบอกว่า
กล้องวงจรปิดเห็นเรือสองลำขับตามกันมา
จุดหนึ่งคือท่าเรือวัดปรมัยยิกาวาสหรือว่าเกาะเกร็ด
ตอนประมาณห้าโมงครึ่งยี่สิบสี่กุมภาพันธ์วันเกิดเหตุ
ขณะที่เรือของคุณแตงโมเนี่ยมุ่งหน้าจะไปร้านอาหารที่ปฐุมธานี
นี่คืออันนี้อันนี้จุดแรก นี่นะฮะ จะเห็นว่ามีเรือสองลำ
ของคุณปอเนี่ยเขาสีขาวอีกลำนึงเนี่ยสีเทา
แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นสะพานสังฮี
ตอนนี้ราวสี่ทุ่มแล้ว ที่จะเห็นขับตามตามกันไป
มันเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมหรือเปล่า ค่ะ
คือคุณมงคลกิจเนี่ยเขาจะมองว่ามันน่าจะมีเหตุอะไรมากกว่าอุบัติเหตุ
ไปที่สพเมืองนนทบุรีไปลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานนะครับ
บอกว่าพอเห็นข่าวเมื่อวานเนี่ยโอ้โหสื่อลงกันเยอะแยะไปหมด
เพราะคุณมงคลกิจเนี่ยบอกว่านี่คือหลักฐานน่าสงสัย
เรือน่าสงสัยเห็นข่าวแล้วตกใจมากต้องมาลงบันทึกประจำวัน
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่เกี่ยวข้องเลย ไม่รู้จักอะไรเรือลำนั้นเลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรือลำนั้นเป็นของใครแล้วก็มีคุณแตงโมอยู่บนเรือด้วย
ถามว่าวันนั้นเอาแล้วไปทำอะไร ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์คุณธรรมศักดิ์บอก ค่ะ
ผมก็ไปขับเรือเล่น ปกติก็ไปขับเรือเล่นช่วงเย็น
ผมเนี่ยจะออกจากท่าเรือเฮฟเว่นหกสิบเก้าไปแถวเกาะเกร็ด
อยู่แถวแถวท่าน้ำนน แล้วผมขับไปผมก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดิน
ไปตามเส้นทางวัดกู้แล้วขับเข้าเมืองช่วงค่ำไปดูไฟ
ไม่เจอความผิดปกติไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
เรือลำนั้นเรือลำเกิดเหตุของคุณตังโม
เป็นใครอะไรยังไงก็ไม่เห็นเพราะในกล้องเนี่ย
ถ้าไปดูดีจะเห็นว่าเรือของผมเนี่ยคุณธรรมศักดิ์บอก
ตามหลังห่างเขาเนี่ยสามสิบนาทีกว่านะ
วันนี้มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้ว่าไม่เกี่ยวข้อง
แต่ก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรไม่ดีกับสสมงคลกิจนะ
สสมงคลกิจจะไปหาหลักถงหลักฐานอะไรก็หาไป
แต่อย่ามาโฟกัสอะไรที่เรือของผม
ต่างกันเกือบครึ่งชั่วโมงเลยนะครับผม
คือผมออกไปพอวัดตรงวัดกู้เสร็จปุ๊บก็อ่าพอพระที่

ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับในเรื่องในส่วนตรงนี้ด้วย
ของคุณแตงโมเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับทีแรกวันนี้มีข่าวว่า
นายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความในคดีเนี่ย
จะไปพบพนักงานสอบสวนค่ะอ่าไปดูขอดูหลักฐานพวก
กล้องวงจรปิดหรือว่ากล้องหน้ารถอะไรของคุณแตงโมอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
ตกลงวันนี้ธนายกิจสนะบอกขอเลื่อนไปก่อนนะฮะ
ก็เลยไม่ได้ไปในวันนี้นะครับตอนนี้ก็ต้องรอดูเรื่องหลักฐานต่าง